พูดถึงองค์ท้าเวสุวรรณแล้วเนี่ยนะคะแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริง

เพราะว่าที่นี่เขาทำพิธีบวงสวงท้าเวสวรรณองค์ใหม่ค่ะ

ก็เขามีการจัดพิธีบวงสวงองค์ท้าเวชสุวรรณ
เพื่อเสริมบารมีแล้วก็เป็นสถานที่ขอโชคขอลับขอความสำเร็จ
ซึ่งองค์ท้าเวสวันองค์นี้เนี่ยนะคะ
ถือเป็นองค์ท้าเวสุวรรณน้องใหม่เฟรชชี่
ล่าสุดของวัดแห่งนี้ในจังหวัดเชียงใหม่

ก็เลยทำให้มีผู้มาร่วมงานร่วมพิธีกันเยอะมาก
เพราะว่าองค์ท้าเวสุวรรณตรงนี้
ตั้งอยู่บริเวณกลางลานวัดเลย
แล้วอยู่หน้าสาราที่ตั้งของไอ้ไข่ลูกแม่อิพอดี
นี่แหละเขาก็ว่ากันว่าจะให้โชคลาภ
แล้วก็ให้ความสำเร็จแก่ผู้ที่มาขอ
ก็เลยติดอันดับอันนี้คือ
ไอ้ไข่ลูกแม่อีเนี่ยต้องยอมรับว่าติดอันดับ
กลุ่มสุดยอดไอ้ไข่ที่ศักดิ์สิทธิ์มาจากแดนใต้

เพราะเราก็เล่าเรื่องไอ้ไข่ลูกแม่เอียบ่อยนะ
ทางวัดเขาก็เลยจัดสถานที่ตรงนี้

ให้อยู่เคียงคู่กับไอ้ไข่ไปเลย
คือเอาจริงนะถ้าเกิดคุณมาไหว้ไอ้ไข่แล้ว

ถ้าคุณมาไหว้ทาเวสุวรรณคุณก็ต้องเจอไอ้ไข่ด้วยนั่นเอง
มาทีเดียวได้ไหว้ทั้งสองเลยไงคะ
โชคขอลาบอีกหนึ่งแห่งของเมืองเจียงใหม่
เจ้าแวะมาแล้วกันนะคะวัดท่าใหม่อินะ
สำหรับใครที่จะมาเสริมสิริมงคลอะไรก็แล้ว
แต่เขาก็จัดพิธีบวงสวงกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ

เจ้ามีโอกาสรีบไปเลยนะเจ้านะ